แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของของอร่อย
ดิฉันก็อยากจะแนะนำของหวานบ้าง

ดูบรรยากาศซะก่อน
วันพันเกี่ยวขนาดนี้แล้วร้านนี้เป็นร้านกาแฟอยู่กลางธรรมชาติที่ร่มรื่นเลยนะคะ
อยู่ริมถนนสายสุราชตะกัวป่าหมู่หกตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี จ้ะ
ร้านนี้แหละที่เขาเปิดขายขนมปังฮอกไกโดสายพันธุ์ไทยค่ะ
เรียกว่าทานที่ไทยเหมือนได้ไปญี่ปุ่น ทีมงานตลอดข่าวก็เลยไม่รอช้า จริง
ไปถึงที่เลยค่ะไปสอบถามเจ้าของร้านคือนายไกรศักดิ์พุทธสุภะค่ะ
ถามถึงเรื่องของแนวคิดการทำขนมปังฮอกไกโดสายพันธุ์ไทยพี่คนนี้นะ
ครับ เขาบอกว่าตัวเองกับลูกสาวเนี่ยเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้อืม
เนื่องจากว่ามีความชอบในขนมปังฮอกไกโดอยู่แล้ว ค่ะ ชอบตรงไหน
มันนุ่มไง นุ่มนิ่มแล้วไส้เยอะแบบนี้ไง ใช่
ผนวกกับลูกสาวของพี่เขาเนี่ยนะชื่อว่าน้องเพียวอายุสิบห้าปี
คนนี้ชอบทำเบเกอรี่มาก เวลาว่างมีเมื่อไหร่ก็ลองทำ
ลองทำก็ลองผิดลองถูกอยู่นานแต่วัตถุดิบที่ใช้นี่นะ
ต้องต้องชื่นชมจริงเพราะว่าเลือกใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นที่มีนั่นแหละ
อย่างเช่นเผือกหาได้ง่ายอยู่แล้วมันม่วงญี่ปุ่นก็ปลูกเองนะ
ปลูกเองในสวนนะคะแล้วก็ค่อยพัฒนาไส้อื่นเพิ่มเติมนะคุณ
ชิสาผมชอบตรงไหนรู้ไหมหน้ามันแบบว่ามันวาว
แบบเป็นขนมปังที่ดูแล้วน่ากินน่าทานมากเลยอะ เออ หน้าเนียนนะ
ดูชำ เนี่ยไส้ชาไทยก็มีนะ แล้วเขาอัดไส้เข้าไปคุณดูสิ
ไส้นมก็เยอะเหมือนกันนะคะจุดเด่นเลยค่ะก็อย่างที่เราพูดไปเลยว่าคือ
ขนมปังเนี่ยจะเนื้อแน่มนิ่มนิ่มและแน่นไส้จะเยอะ
บางทีทะลักออกมาเลยทีเดียวนะคะ อุ้ยน่าทานเป็นที่สุด โรยไอซิ่งหน่อย
งั้นยั่วเอาไว้ตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมใครที่เป็นคนชอบทานขนมปังสายหวาน

ก็เป็นโอกาสแหละช่วงเดือนตุลาคมเขาให้เที่ยวได้แล้วนี่
ไปที่ไหนสุราษฎร์นะ โอ้ ยโอ้ยโอ้ยจังหู โอ้ยโอ้ยจังหู ที่สุราษฎร์ธานีไง สุราษฎร์ธานี ค่ะ อะไรนะ
สมผสานได้ดีเหลือเกิน ภาษาที่สุราษฎร์เขาพูด อย่างนี้ น้องน้องน้องไม่ไม่เชื่อพี่นะไม่เชื่อพี่ พี่บ้า ผีบ้าว่ะ
เออเอาไปลองดูแล้วจะลองความอร่อย อย่างนั้นแหละ